ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนไปยิงน้องผู้นะฮะ
เด็กนักเรียนชายชั้นปวชสองของเทคนิคดุสิตเสียชีวิตที่ใกล้ๆกับสถาบันช้างเมื่อวานนี้

ล่าสุดวันนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้ว

เช้าวันนี้ในจุดเกิดเหตุซอยระนองสองนะครับ
ใกล้กับเทคโนโลยีดุสิตเนี่ยนะฮะ

เช้าวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้นะฮะ

เข้ามาทำร้ายแล้วก็ยิงจนเสียชีวิตเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ กลับบ้านนะฮะ
เรียกดวงวิญญาณไปที่วัดที่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
ขณะที่ร่างของน้องผู้ทางครอบครัวก็
รับมาจากทางโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วนะฮะจากทางนิติเวช
ในการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
กับแม่ของน้องผู้บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับ
ระหว่างทำพิธีก็นำอาหารที่ลูกชายชอบเนี่ยมาวางเอาไว้ให้
ถังข้าวปั้นชามะนาวขนมน้ำอัดลม
นิมนต์พระมาทำพิธีหนึ่งรูป
ส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตเช้าวันนี้นะครับ
บรรยากาศก็เงียบเหงาแล้วครับเพราะว่า
ทางสถาบันเนี่ยสั่งปิดการเรียนการสอนที่สถาบัน
ให้เด็กเรียนออนไลน์สองสัปดาห์
เพื่อความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุเช้าเมื่อวานนี้
คดีนี้ถือว่ามีความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามแล้วก็รู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
นี่ฮะหนึ่งคนนะครับคือมาก่อเหตุในกล้องวงจรปิดที่เห็น
คือมาสามคน มอเตอร์ไซค์สองคัน ค่ะ
หมวกกันน็อกอะไรเต็มใบแต่ตอนนี้รู้ตัวละหนึ่งคน
นี่คือวันนี้นะฮะนายอัครพล สิริเมคานนท์ ชื่อเล่นชื่อยีนนะ
ยีนเขามีฉายาด้วยนะยีนไซน้อย อายุยี่สิบสองปี อืม ค่ะ
เพราะว่าอยู่แถวไซน้อยนี่ฮะข้อหาที่ถูกแจ้งไว้คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
พยายามฆ่าผู้อื่นเรื่องของมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพาอาวุธปืนเรื่องการยิงปืน
นี่ฮะ ถูกแจ้งข้อหาไว้นะฮะร่วมกันนะฮะเพราะว่ามีพวกอีกสองคนด้วยนะฮะ
เท่าที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะครับ คุณเนติชาวเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมฮะ
เราได้ภาพจากชุดสืบสวนตำรวจนครบาลตอนที่รู้ตัวแล้วว่าอัครพลยีนเนี่ย
บ้านอยู่ตรงไหนยังไงนี่ยีนไซน้อย ไปซุ่มรออยู่ในหมู่บ้านเลยนะฮะ
ออกมาซื้อของ น้องมิ้น ค่ะยีนออกมาซื้อของตำรวจดักซุ่มรออยู่
เข้าไปรวบตัวเลยนะฮะ อ่านหมายจับให้ฟัง
ซึ่งตัวนายยีนก็รับสารภาพ ว่าเขาคือมือยิงเลยนะ เขาคือคนยิงเลย

คนิคดุสิตคนที่เสียชีวิต แต่อ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัว
เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ตายก่อน ให้ภาพจากกล้องจากกล้องวงจรปิดมันฟ้อง
ถูกทำร้ายจากกลุ่มผู้ตายก่อน ขอดูภาพกล้องวงจรปิดตอนแรกสุดอีกทีเลยได้ไหมคะ
ก็เห็นว่าเขาเดินเดินจะเข้าสถาบัน เฉย
ขี่มอไซค์มานี่ เห็นไหม นี่น้องผู้อะ คนตายเดินมาเฉยเดินเฉย
เดินเฉยเฉยเลย แล้วจักรยานยนต์สองคันใช่ไหม ขี่สวนเลนด้วยนะสองคันนั้นน่ะ
พอพ้นกล้องไปตรงเนี้ยนะฮะ อ่านี่ยังเดินอยู่นะ
ยังเดินอยู่ยังเห็นเงาดำดำอยู่นะ นั่นเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
กำลังจะพ้นกล้อง อะมอไซค์สวนเลนมาแล้ว แล้วประกบเลย
แล้วยังไงคะ แล้วลงมาแล้วก็ปุ้งปังปังแล้วมีเสียงปืน
นี่เพื่อนของของน้องผู้ก็พยายามเข้าไปช่วย ตรงนี้นายยีนไซน้อยอ้างว่า ใช่
ทำไปเพื่อป้องกันตัวเนื่องจากกลุ่มของผู้ตายเนี่ย
อ่าเข้ามาทำร้ายเขาเขาก็ต้องป้องกันตัว ยีไม่ได้ดูข่าวแน่ๆเลยอะ
ทุกผู้ชมครับ คุณเนติชาวที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวไซน้อยนนทบุรีนะฮะเป็นบ้านของยีนด้วยนะครับ
ยังได้กล้องวงจรปิดตอนที่คุมตัวไปคุมที่จรรย์สนิทวงซอยสามแยกห้านะ
ที่เขาไปซื้อของนะค่ะแต่นี่เป็นภาพที่คุมตัวได้แล้วนะฮะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของยีนนะฮะช่วงสี่โมงเย็น
ชุดสืบสวนนครบานขับรถจอดหน้าบ้านของยีนแล้วลงไปค้นในบ้าน
อ่าโดยตัวในยีนเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะฮะ
ไม่ได้พาลงมาจากรถนะ คงจะไปค้นพวก อาวุธหรือว่าของกลาง
แต่จุดเกิดเหตุมันคือหน้าสถาบันของเทคนิคดุสิตเขา
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยไม่ต้องลงมาชี้จุดทำแผนอะไร
ชาวบ้านในระแวกบอกว่าตัวของนายยีนเนี่ย
เขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวนะฮะ ค่ะ
น้องผู้ก็ลูกชายคนเดียวของครอบครัวนะ แต่ครอบครัวนี้เนี่ย
อย่างมากลูกก็ติดคุกใช่ไหม ครอบครัวนั้นลูกชายเขาตาย
คือชาวบ้านบอกเท่าที่เห็นก็ดูเป็นเด็กดีทำมาหากินขยันอะไรดีนะ
หาเงินส่งตัวเองเรียน ขับไลน์แมนมีต้มน้ำต้มน้ำใบกระท่อมขายด้วย
อ่าส่วนผู้ปกครองเนี่ยความจริงเขาประสานจะพาลูกชายเนี่ยไปมอบตัวอยู่แล้ว
แต่ตำรวจเนี่ยไปเจอตัวซะก่อน ขณะเดียวกันเนี่ย
ตามรายงานของชุดสืบสวนนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
กับกลุ่มของเด็กที่เสียชีวิตเคยมีเรื่องทะเลาะกัน อ่า
ตัวของคนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าตอนที่ไปเจอกันเนี่ยในที่เกิดเหตุเช้าเมื่อวานเนี้ย
ตัวของผู้ตายพยายามจะใช้มีดเนี่ยมาแทงคอเขาก่อน
แล้วก็พยายามจะใช้มีดเนี่ยไปแทงเพื่อนเขาด้วย
ก็เลยต้องยิงเพื่อป้องกันตัว อ๋อสองคนคือฝั่งคนเจ็บ
สามคนคือฝั่งเขา อ่าลองฟังเสียงดู ที่รู้มา
คือประมาณว่ามีดมีดคนที่ตายอะนะเอามีดแทงเพื่อนเขาตรงนี้เออ
แทงแล้วก็ดึงขึ้นมาจะแทงน้องคนนี้น้องยีนอะอืม
อันนี้ใครเป็นคนเล่าให้ฟัง อันนี้คือน้องเขาเล่าให้ตำรวจฟังนะ อันนี้ที่ชาวบ้านเขาบอก
เขาเขาได้ยินว่า นายยีนเนี่ย
นะไม่ไม่ใช่วัยรุ่นนะไม่ใช่เยาวชนนะ บอกกับตำรวจว่าอย่างนี้บอกจะถูกแทงคอก่อนก็เลยต้องยิงเข้าไป ค่ะ
แต่คุณก็ขี่รถไปประกบเขาก่อนไม่ใช่เหรอ ไปหาเขาถึงหน้าสถาบันไม่ใช่เหรอ ก็นั่นน่ะสิ
สวนเลนไปปาดดักเขาน่ะ แม่ ช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวในยีนมาที่
กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบานนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง แล้วก็ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของบชน.
เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ยังเหลือพวกที่ร่วมกันก่อเหตุด้วยนะครับแต่ตัวในยีนเขาสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงเอง
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะตรงจุดเกิดเหตุนะฮะ

หลังช่วงเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนี่ผู้ก่อเหตุเห็นไหม
ช่วงเช้านะมีผู้ปกครอง
คือแถวนั้นเขามีโรงเรียนมีเด็กอนุบาลด้วย
เนี่ยเขามาส่งลูกหลานเรียนกันในซอยตรงนี้
แถวนั้นก็จะมีเทคนิคดุสิตอีกไม่กี่ร้อยเมตร
กลุ่มผู้ก่อเหตุกล้องตรงเนี้ยที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าที่มากันสองคันสามคนเนี่ย
เข้ามาในซอยระนองสองมุ่งหน้าไปยังวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเนี่ย
คือ ทั้งหมดเนี่ย พอเห็นผู้ตาย แล้วก็เพื่อนเดินอยู่แถวนั้นเนี่ย
ขี่รถเข้าไปประกบทันที
นี่นะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงจากรถ แล้วก่อเหตุแล้วยิงใส่เขา
แล้วเพื่อนเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยกัน
มีมีชักปืนขึ้นมาจะยิงทางฝั่งนั้นด้วยนะฮะ
ชักมาขู่นะฮะเห็นไหม ทำท่าจะยิงใส่เพื่อนที่จะไปช่วยด้วย

กล้องมันอันนี้คือกล้องมันไม่ต่อเนื่องใช่ไหม

มันก็เลยดูขยึกขยักหน่อยนะ ค่ะ
มีกล้องอีกมุมหนึ่งนะฮะเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
ขี่ผ่านเส้นทางถนนพระรามห้านะฮะ

หลังก่อเหตุก็คงจะช่วงหลบหนีแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอตำรวจนครบานแถลงรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะ

ส่วนวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องผู้นะฮะ
ครอบครัววันนี้รับร่างมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ
ครอบครัวคุณครูเพื่อนญาติญาติก็มาร่วมพิธีกัน
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า

ขอให้ออกมารับผิดชอบ

เป็นลูกชายที่เป็นความหวังของครอบครัว

จะเรียนก่อสร้างที่นี่แม่ก็ไม่ห้าม

นี่คือกอดสุดท้ายของลูก
คือ เขามากอดแม่ เขามา

ก็บอกว่าหนูรักแม่นะ หนูจะรีบกลับบ้าน อืม นั่นแหละแม่

ลูกมันคือกอดสุดท้าย

แล้วว่าแม่เหลืองแม่ไม่ได้เข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็

หนูรักแม่หนูรักแม่แบบ

จากนี้แม่ไม่ได้ยิน ตอนนี้ยังเหลือผู้ที่ร่วมก่อเหตุแล้วก็รอการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุนะพวกปืนปากกาพวกมีดอะไรต่างๆที่เจอในที่เกิดเหตุตำรวจต้องขยายผลต่อ